ถ้าจะพูดถึงความเดือดร้อนณยุคนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคือทุกอาชีพได้รับผลกระทบหมดจริง
แล้วคนที่เขาเดือดร้อนมากเขาเดือดร้อนจริงนะคะ
เป็นลักษณะที่ว่าพอได้เงินเยียวยาตามมาตรการนี้ ห้าพัน บาท
แล้วก็ไปโพสต์ในลักษณะที่เงินแค่นี้มันน้อยนิดแค่เศษเงินหลังตู้เย็น
คือไปฉีดหน้าให้หน้าเล็กทำเสริมความงามอะไรแบบเนี้ย
บางคนโพสต์เงินในบัญชีมีเงินเป็นหลักล้าน
โอ้โหนี่ค่ะมันมีกลุ่มบุคคลเหล่านี้
ที่โพสต์เรื่องราวต่างแล้วมันกลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียล
ว่าถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนจริงคุณไปลงทะเบียนทำไม
แล้วถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนจริงคุณไปลงทะเบียนอ้าวแล้วคุณผ่านเงื่อนไขจนได้เงินได้ยังไงอะ
นี่นะคะค่อยไล่ดูคนแรกเนี่ยเขาโพสต์บอกว่าห้าพันเข้าบัญชีแล้วค่ะ
ก็แค่เศษเงินหลังตู้เย็นเถอะนี่นะคะพอไปตรวจสอบโปรไฟล์ของผู้หญิงคนนี้
ใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมไปเที่ยวต่างประเทศ
คนที่เขาเดือดร้อนจริงเขาโกรธมากนะคะจนสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ลบโพสต์ออกไป
แล้วก็มาโพสต์ขอโทษในลักษณะที่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการอะไรแบบนี้
แต่เธอโพสต์ยาวแหละยาวเลยอะแต่ความหมายใจความก็คือโพสต์ไปเผื่อประชดรู้เท่าไม่ถึงการอะไรแบบนี้นะ
ประชดรัฐบาลเงินแค่นี้ช่วยอะไรไม่ได้หรอกเสียภาษีตั้งเยอะอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ห้าพันมันก็มีความหมายนะสำหรับคนหลายๆคนนะคะ มีอีกหลายรายค่ะที่โพสต์ข้อความลักษณะแบบนี้นะคะ
อีกรายหนึ่งเขาบอกว่าขอบคุณเงิน ห้าพัน บาทที่ได้ ขอบคุณสำหรับค่าโบท็อกซ์
โบท็อกซ์ไปฉีดหน้าให้หน้าตึงหน้าเล็กอะไรแบบนี้

แล้วร้านคลินิกก็ปิดด้วยเอาจริงเหอะคลินิกเสริมความงามเขาปิด
คุณจะมาโพสต์ล้อเล่นว่าเออได้เงินสำหรับโบท็อกซ์แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีคนโพสต์บอกว่าลงทะเบียนระบุอาชีพว่ารับจ้าง
ได้รับแล้วนะห้าพันบาท แต่เอาเงินไปแต่งรถดีกว่า
อ้าว บ้างก็บอกว่าแค่กรอกข้อมูลโกหกเรื่องอาชีพ
อ้าวได้เงินแล้ว ตรวจสอบยังไงเนี่ยเรื่องของเงินเยียวยา
อะไรแบบเนี้ย โกหกไป แต่ว่าได้ นี่ไงแล้วมีอีกคนนึงอันเนี้ย
โพสต์บัญชีธนาคารของตัวเองเลยนะ ครับ แล้วมีเงินในบัญชีแบบ
เหมือนกับเป็นหลักล้านอะอืมแต่มียอดเงินเพิ่มมาอีกห้าพัน
แล้วก็บอกว่าเออผมมีอาชีพเป็นนักดนตรี แล้วก็กรอกข้อมูลทุกอย่าง
แต่เงินในบัญชีตัวเองเป็นหลักล้านคือรวยอยู่แล้ว
คนวิจารณ์เยอะนะคะคำถามคือคุณได้เงินจริงตามมาตรการเยียวยานี้
หรือคุณแค่โพสต์ไปว่าฉันได้แต่ฉันรวยอยู่แล้วอะไรแบบนี้

คือเขาก็พยายามคุยกันมาตลอดว่าต่อให้คุณเดือดร้อนจริงเข้าหลักเกณฑ์จริง
แต่ถ้าคุณมีเงินมีทองแบบที่ว่าโอ้โหไม่ใช่ว่าแบบไม่มีเลยเดือดร้อนจริงเลย

ถูกต้องเพราะมีหลายคนไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์เหล่านี้นะ
บอกว่าผมเนี่ยดิฉันเนี่ยเข้าเงื่อนไขนะแต่ยังพอมีเงินเก็บไม่ลงทะเบียน
เพราะอยากให้เงินเหล่านี้เงินช่วยเหลือของรัฐไปถึงมือคนที่เขาเดือดร้อนจริงมากกว่า
บางคนโพสต์แบบยอดเงินห้าพันเข้าบัญชีแต่ในโปรไฟล์โอ้โหใส่ทองเส้นเบลอเลย
มีเงินเป็นปึกเป็นหลายแสนบาทอะไรแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้นะคะทางด้านของผู้มนุยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ในฐานะโฆษกระทรวงการคลังนายลวรนแสงสนิทบอกว่า
ถ้าพูดถึงภาพรวมนะ การคัดกรองว่าใครเข้าหลักเกณฑ์หรือไม่เข้าหลักเกณฑ์เนี่ย
แล้วก็ชัดเจนค่อนข้างสูงระบบตรวจสอบสองสเต็ป
กรณีคนโพสต์อะไรต่างนานาเหล่านี้โฆษกระทรวงการคลังบอกว่า
อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบนะคะเราเคยย้ำหลายครั้งแล้วว่า ครับ
ถ้าคุณลงทะเบียนโดยคุณใส่ข้อมูลอันเป็นเท็จ
ถ้าคุณได้รับเงิน เขาทวงเงินคืนนะคะแล้วเขาจะฟ้องกลับคุณด้วยนะคะ
กระทรวงการคลังบอกแบบนี้ค่ะลักษณะแบบนี้มันแบ่งเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มแรกคือคุณไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทจากมาตรการเยียวยานี้จริงๆหรอก
แต่คุณโพสต์ไปว่าได้เงินเอาสนุกเอามัน เป็นแบบดิสเครดิต
รัฐบาลอะไรแบบนี้ เป็นการโพสต์ข้อมูลอันเป็นเท็จอะ ครับ
กระทรวงการคลังบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเรื่องนี้ให้กระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมดำเนินการต่อในการฟ้องร้องดำเนินคดี
ก็ผิดพรบคอม ถูกกรณีที่
กลุ่มที่สองก็คือคุณได้เงินจริงนั่นแหละ
แต่คุณอาจจะไม่ได้เข้าเงื่อนไขคุณอาจจะฟลุกได้รับเงิน
หรือเป็นความผิดพลาดของกระบวนการอะไรก็แล้วแต่

ถ้าคุณได้เงินไปโดยคุณไม่ได้เข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ตามมาตรการนี้เลย
กระทรวงการคลังบอกว่าเรียกเงินคืนนะคะ
เรียกเงินคืนภายในเก้าสิบวันนะคะ
แล้วถ้าคุณใส่ข้อมูลกรอกข้อมูลเข้าไป
เราไม่ทิ้งกันเนี่ยข้อมูลมันเป็นเท็จอะ
เขาจะฟ้องร้องดำเนินคดีกลับด้วย

แต่ไม่รู้ว่าจริงแล้วเขาเดือดร้อนจริงไม่จริงอย่างไร